ตุการณ์วินาทีที่ผู้สูญเสียเนี่ยใจสลายครับ

เสียใจมากเพราะว่าเธอสูญเสียคนที่รักสองคนนะ
คนหนึ่งก็คือสามีอีกคนหนึ่งก็คือลูกคนเล็กครับ
แล้วมีบางช่วงเธอบอกเลยว่า
ทำไมใจร้ายโหดเยี่ยมได้ขนาดนี้
คุณเขี้ยววิมลวันต้องช่วยฮิ้วปีกอีกด้านหนึ่งนักข่าวของเราฮะ

เราทุกคนต่างก็มีแม่ เราทุกคนต่างก็มีพ่อ ค่ะ
แล้วมาด่วนจากไปแบบนี้
บางช่วงเธอถึงขั้นแบบล้มฟุบแล้วเหมือนจะเป็นลมนะฮะต้องเร่งประถมพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงยี่สิบสองนาทีเช้าที่ผ่านมาครับ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านพักอยู่ในซอยเพชรเกษม หกสิบสาม แยก เจ็ด

พบร่างของนายพงศธร
นายพงศธรหรือว่านายเอิร์กอายุยี่สิบสองเป็น
ลูกชายคนเล็กในขณะที่อีกคนหนึ่งก็คือนายธานินอายุสี่สิบหกเป็นสามี
ของคนที่ร้องไห้คนเมื่อกี้นั่นแหละ
เธอเป็นทั้งแม่แล้วก็เป็นทั้งเมียของผู้ตายครับ

ร่างของในเอิร์กลูกชายคนเล็กนอนจมกองเลือดครับ
อยู่ในชุดเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้น
คือเหมือนกับสภาพนอนหลับอยู่แล้วโดนยิงฮะ
กระสุนจุดสามแปดเข้าไปที่ขมับซ้ายทะลุขวา

นี่ฮะ ร่างที่พบลูกชายคนเล็กถูกยิงตายตรงที่นอน
ในขณะที่ร่างของผู้เป็นพ่อคือนายธานินนั้นนะครับ
พบว่าอยู่ด้านหลังของบ้านนอนจมกองเลือดอยู่บริเวณจุดนั้น
เห็นไหมฮะนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว
ลักษณะคือถูกยิงเข้าที่ขมับซ้ายกระสุนฝังใน
ใกล้กันเจอปลอกกระสุนจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งปลอก
เหมือนกับกำลังจะมาอาบน้ำหรือว่าอาบน้ำเพิ่งเสร็จ

ขึ้นไปชั้นสองของบ้านไปเจอรอยกระสุนอีกสามนัดครับ
บริเวณประตูห้องน้ำ นี่นะฮะแล้วปรากฏว่าจุดนั้นเนี่ย
เป็นจุดที่แม่ยายของคนก่อเหตุไปซ่อนตัว

นี่คือห้องน้ำฮะแล้วตรงประตูนั่นน่ะมีรอยกระสุนอยู่
จริงแล้วคนก่อเหตุตั้งใจมาที่บ้านหลังนี้
เพื่อจะมาสางแค้นเป้าของเขาเนี่ย
อยากจะยิงแม่ยายเจ้าหน้าที่ชี้ให้ดูฮะเห็นไหมฮะ
บริเวณขอบประตูนั่นน่ะแล้วก็ตรงประตูนี่อีกหนึ่งรูนะ

ตัวของพ่อลงมาอาบน้ำพอดี
แล้วตัวของลูกชายคนเล็กนอนอยู่ชั้นล่าง

ยิงบริเวณด้านนอกก็คือตัวของพ่อที่นุ่งผ้าขนหนูอยู่ตรงนั้นเสร็จ
เข้ามาข้างในยังหลับอยู่ยิงตรงที่นอนนี้เลย
แล้วตัวของแม่ยายเองเนี่ยได้ยินเสียงดังคล้ายปืนก็ตกใจ
วิ่งลงมาจากชั้นสองบอกว่าพ่อโทรแจ้งตำรวจเร็วเสียงมันดังอะเสียงอะไรอะ
จังหวะนั้นคือยังไม่รู้นะครับว่าลูกเขยปืนโหดเนี่ย
มันจะมายิงตายทั้งครอบครัวเพราะมันเคยขู่เอาไว้
ยังไม่คิดว่าจะเป็นลูกเขยมาจริงๆนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าผัวเธอเนี่ยถูกยิงตายแล้ว อืม
มันมีจังหวะวินาทีที่ประจันหน้ากันเธอบอกโอ้โหวินาทีนั้นเนี่ยกลัวมากวิ่งขึ้นชั้นสองเหมือนเดิม
แล้วไป ซ่อนตัวในห้องน้ำ ไอ้ลูกเขยใจร้ายมันตามมายิงอัดเข้าไปในประตู ค่ะ อืม
หลบกระสุนฮะรอดตายราวปฏิหาร
นี่คือจังหวะที่อยู่ในห้องน้ำแคบแล้วต้องพยายามแบบเดาแบบไม่รู้ทิศทางเลยนะ

แล้วก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือชาวบ้านหลังจากนั้นคนก่อเหตุมันก็หลบหนีไป
มันไม่ได้หนีไปเพื่อที่จะหนีคดีนะฮะมีข้อมูลมันกลับไปเติมกระสุนครับ
มันกลับไปเติมกระสุนก่อนที่จะกลับมาสางแค้นต่อเพราะกะว่าต้องเอาให้ตายทั้งหมด
มีข้อมูลรายงานไว้แบบนั้นจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุครับ
แม่ยายแล้วก็ลูกชายคนรองรวมถึงเมียของลูกชายคนรองเนี่ยให้การกับตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุชื่อว่าเป้
เป้เนี่ยนะฮะอายุ ยี่สิบแปด ปี คนก่อเหตุคือในเป้บุกเข้ามา ยิงพ่อตายิงน้องเขยเสร็จ
จะมายิงแม่ยาย โชคดีว่าแม่ยายรอดตายได้ นายเป้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปบ้านไปบอกเมีย
บอกว่าเนี่ยไปยิงพ่อกับน้องเธอแล้วนะ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปฆ่าอีกรอบ
ต้องเอาให้ตายทั้งหมด นั่นคือข้อมูลที่เล่าให้ฟัง
วงจรปิดจับภาพนาทีที่เป้ขี่มอเตอร์ไซค์ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูภาพนะฮะ
จังหวะนี้ครับคุณมิ้นคุณผู้ชม เขาขี่ไปละ คนก่อเหตุ มอเตอร์ไซค์สีเทาเบาะแดง ค่ะ อืม
ทะเบียนสามขอไข่กอไก่ เจ็ดห้าหกเก้ากทมนี่เป็นอีกจุดหนึ่งภาพ จับได้ นี่ ค่ะ
ออกจากซอยบ้านที่ก่อเหตุมุ่งหน้ากลับไปที่บ้านของเขาอยู่ซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยสี่
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ซอยเพชรเกษม หกสิบสาม อยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนมันจะมีฝั่งเลขคู่กับเลขคี่ใช่ไหมฮะ
กลับไปบ้านอย่างที่บอกว่าต้องการที่จะไปเติมกระสุนแล้วก็จะกลับไปยิงต่อ
เราได้คุยกับแม่ยายของในเป้ บอกว่า ลูกเขยคนนี้นะกับลูกสาวของฉันเป็นลูกสาวคนโต
จริงๆคบกันตั้งแต่ตอนเรียนแล้วสมัยอายุ สิบเจ็ด สิบแปดตอนนั้นลูกสาวฉันอายุ สิบเจ็ด เป้เนี่ยอายุ สิบแปด ค่ะอืม
พอปลูกต้นรักคบกันแม่บอกว่าไม่ได้หรอกลูกคนนี้แม่ไม่ให้แม่ไม่ผ่าน
เพราะเป้มีพฤติกรรมคือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็เลยบอกให้เลิกคบกัน
ทั้งคู่ก็เลิกแล้วก็แยกย้ายกันไป
มีข้อมูลบอกว่าคือตัวของแม่เนี่ยก็แยกลูกสาวส่งไปอยู่อีกที่หนึ่งเลยห่างกันหลายปีแล้วอะ
หลังจากนั้นพอกลับมากรุงเทพมาเจอกันอะมัน spark ก็กลับมาคบกันอีก
กลับมาคบกันรอบนี้เนี่ยนะฮะก็อยู่กินกันจนมีลูกหนึ่งคนแล้วลูกเนี่ยอายุสัก สามสี่ ขวบแล้วนะ ค่ะ
ลูกโตแล้ว แล้วตอนนี้ลูกสาวเนี่ยท้องอีกหนึ่งคนในท้องเจ็ดเดือนด้วยนะฮะ โอ้โห
ปรากฏว่าพออยู่กินกันแล้วเนี่ย ฝั่งของเป้ ก็กีดกันบอกว่าเธอไม่ต้องคุยกับบ้านแม่เธอแล้วได้ไหม

ขอเลยอย่าไปบ้านหลังนั้นอีกอย่าโทรคุยไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปเจอแล้ว อยู่กับผมแค่นั้นพอ
เพราะเมื่อก่อนเขาเคยกีดกันเราสารพัดเราต้องหนักเหนื่อยกันขนาดไหน ทีนี้พอหนึ่งปีหลังเนี่ยปรากฏว่าเป้มักจะโทรมาขู่ฝั่งครอบครัวของเมียฮะอืม
บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าทั้งหมดเลย สิบสี่ สิงหาแม่ยายอัดคลิปเสียงเอาไว้ได้ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมและคุณมิ้นฟังพร้อมๆกันว่าเป้พูดอะไรฮะ โอ้โฮค่ะ
ทนของพวกมึงหลายทีแล้ว ทนกูเรื่องอะไรวะ
กูจะโทรมาคุยกับเมียมึงหรือโทรมึงอะโทรมาขู่เอ้ย ไม่ใช่เหรอ ขู่อะไรเขาขู่
อะไร อ้าวไม่บอกไม่อยาก
มีปัญหาไออยากมีปัญหาได้หมด อะอะไอ้

ประโยคตอนท้ายตายกันไปข้างหนึ่ง

คือ เป้โทร มารอบนี้อัดคลิปเสียงเอาไว้ได้ กูไปทำอะไร ให้ฮะ

นั่นก็คือพ่อตานะฮะ

ก็คือคนที่ถูกยิงตายที่นุ่งผ้าขนหนูนั่นแหละ

คลิปเสียงนี้ที่ได้ยินไปเนี่ยเอาไปแจ้งตำรวจที่สอนอเพชรเกษมมาแล้วรอบหนึ่ง
ทางฝั่งของแม่ยายบอกว่าตำรวจเขาบอกว่าไม่ฟังให้ไปจัดการกันเองเป็นเรื่องของครอบครัว
เคยเอาหลักฐานไปบอกตำรวจแล้วนะ ไม่รับแจ้งความ โอ้โฮ
เห็นบอกว่าให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ถ้าเขาโทรมาอีกก็แจ้งตำรวจก็แล้วกัน
แล้วสุดท้ายวันนี้ต้องแจ้งตำรวจอีกครั้งแต่เป็นการแจ้งว่าผัวฉันลูกฉันถูกยิงตาย
เนี่ยเคสแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
เดี๋ยวต้องรอทางโรงพักชี้แจงด้วยนะฮะในประเด็นนี้นะ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยแม่ยายบอกว่าก่อนที่เป้มันจะมาถึงบ้านแล้วมันลั่นไกยิงเนี่ย
ลูกสาวส่งข้อความมาบอกบอกว่าแม่เป้ออกจากบ้านไปแล้วนะมันเอาปืนไปด้วย
นี่คือแชทครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ มันออกจากบ้านไปแต่เช้าแล้ว
หรือเปล่านี่มันไม่ได้เอาหมวกไปด้วย เนี่ยฮะ เอาเลขทะเบียนมาสิ
หนูจำไม่ได้ลูกสาวบอก แล้วแม่ถามคำว่ามีปืนออกมาไหมอะ
แสดงว่า อาจจะรู้ว่าเป้เนี่ยมันน่าจะมาก่อเหตุหรือเปล่า รู้อะสิ อื
แต่ว่าแม่ก็ยังเชื่อว่าเดี๋ยวจะโทรแจ้งตำรวจได้ทัน

ลองขึ้นเป็นวินโดคู่กับภาพวงจรปิดของผู้ชาย
เป้ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ครับ
เพราะข้อความของลูกบอกว่ามันไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้เอาหมวกไป
วงจรปิดก็คือลองดูนะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เป็นภาพนิ่ง

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
คือแม่ยายเนี่ยบอกว่าอยากให้ชีวิตแลกด้วยชีวิต
แต่ตอนนี้ต่อให้แลกก็ไม่สามารถเอาชีวิตของสามีที่รัก
แล้วก็ลูกชายคนเล็กกลับคืนมาได้
เสียใจมากนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ถามหน่อยว่าโทษใครได้เนี่ย
ลูกคุณคุณไม่ยอมดำเนินการคุณไม่ยอมทำอะไรเลย

แล้วสุดท้ายก็มาลงที่เรา ใช่ไหมเรา

ลูกเรามันก็เอาไปไม่ให้เราเจอลูก

คุยโทรศัพท์ก็ไม่ให้คุยถามหน่อยความแค้นอะอันนั้นมันต้องคือใคร
แม่กับแม่เคยคุยกันนะครับก็คือแม่ยาย

กับแม่ของในเป้แม่คนก่อเหตุเนี่ยคุยกัน

แม่ยายบอกว่าเธอเธอเอาลูกชายเธอไปบำบัดรักษาได้ไหม
อาการเขาแปลกเหมือนคนโรคจิตเลยอะเขาป่วยหรือเปล่าเนี่ย

โอ้ก็กลัวถูกทำร้ายเหมือนกันไม่กล้าทำอะไรเลย

แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าครอบครัวฝั่งแม่ยายต้องมาตายสองคนฮะ

ได้คุยกับ ทางด้านของครอบครัวฝั่งแม่ยายเหมือนกัน
บอกว่าตัวเขาเองกับในเป้เนี่ยนะฮะก็เคยมีเรื่องกัน
นายเป้มาอาละวาดด่าครอบครัวเขาแต่ตอนนั้นเคลียร์กันไปแล้ว
มั่นใจว่าเป้เนี่ยจะมายิงตัวเขาเองไม่น่าจะเป็นพ่อและน้องชาย
นี่ก็คือเป็นน้องของเมีย แล้วก็เป็นพี่ของผู้ตาย ค่ะ อืม
จากนี้ขอให้เป้รับโทษสูงสุดครับ
อยากให้เขารับโทษยังไงบ้าง
หารนะครับ ครับ อยาก มันโหดร้ายเกินครับคนหลับอยู่

ตอนนี้คำถามคือเป้อยู่ไหนอะ เป้ก่อเหตุเสร็จแล้วเป้หายไปไหน
ตำรวจสนเพชรเกษมนะคะเขาก็ระหว่างที่ตามหาตัวในเป้ไปด้วยเนี่ย
ก็ต้องเชิญตัวครอบครัวผู้ตายมาสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วก็มีการประชุมวางแผนในการติดตามจับตัวเป้นี่แหละ
ดาบตำรวจไมตรีโคเวียงผู้บังคับหมู่งานสืบสวน
กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าค่ะ
กำลังเดินไปขึ้นรถที่ลานจอดรถของวัดม่วงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพัก
เผอิญเหลือบตามองไปเห็นที่สาลาริมน้ำเจอผู้ชายคนหนึ่งคุณ
นั่งดูมีพิรุษคือนั่งนั่งแบบลุกลี้ลุกลนแปลกแต่ลักษณะเนี่ยคล้ายกับเป้มาก
ตำรวจเลยเดินไปสะกิดถามด้านหลังบอกหนุ่มมารอใครอะ
ผมมาทำบุญครับ แล้วพี่ล่ะมาตามใคร เออ
ดาบตำรวจไมตรีบอกว่าช่วยถอดหน้ากากอนามัยให้ผมดูหน่อยได้ไหม

พอถอดออกมาเท่านั้นแหละค่ะ เป้ เป้มาอยู่ที่ลานจอดรถตรงข้ามสอนอเพชรเกษม อืม
อ๋อเนี่ยมีมีแม่น้ำขั้นคือสาราตรงนี้
ถูกต้องเป้รออยู่ตรงข้ามสอนอเพชรเกษม

ฮะ ลองฟังนะคะลองฟังจังหวะที่เขาเข้าไปถามตัวเป้นะคะ

มันจะเอาให้ผมผมบอกไม่ต้องเดี๋ยวกูหยิบเองผมบอกเดี๋ยวหยิบเอง ผมก็เลยผมก็เลยดึงออกมา ปืนของเป้ค่ะ
ไว้ที่เอวเนี่ยตำรวจถามบอกปืนอยู่ไหน

ตำรวจบอกหยุดหยุดเดี๋ยวหยิบเอง
เป้เสร็จปุ๊บพาเป้ข้ามฝั่งมา

ผมตั้งใจมาดักยิงแม่ยาย

ผมถึงมาดักรอตรงนี้เพื่อดักยิงแม่ยาย
เอาให้ตายให้หมดให้ได้
ตำรวจสอบปากคำเป้อยู่ห้าชั่วโมงกว่า

เป้ เหตุการณ์นี้เป้วางแผนมาก่อนไหม

ซื้อมาจาก

ก็ไม่ไม่นานครับ

เดี๋ยวรอเดี๋ยวก็

ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต
ปืนซื้อมาจากอินเตอร์เน็ตอีกแล้วนะคะ
คุณผู้ชมได้เห็นนั่นมีกระสุนอยู่แปดนัด

แล้วคุณมิ้นคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าเงินที่เขาเอาไปซื้อปืนเนี่ย
เขาไปขโมยทรัพย์สินครอบครัวของเมีย เอาไปขาย โอ้โห
เพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อปืนจากอินเทอร์เน็ต
แล้วก็มาฆ่าคนในฝั่งของครอบครัวเมีย
เป้ แต่สายตาสีหน้าเป้ที่ตอบเนี่ย
ผมวางแผนมาครับก็วางแผนไม่นานครับ
มันเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเราเนอะ ผมตั้งใจมาดักฆ่าแม่ยาย
โอ้โหคุณผู้ชมนี่มันเกินเบอร์ไปมากแล้วนะ
มันน่าตกใจจริงนะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้าก็บอกนะคะว่า
เป้เนี่ยไม่ใช่แค่โกรธแต่เป้แค้น
คิดว่าพ่อตาแม่ยายไม่ชอบถึงได้ไปซื้อปืนเตรียมเอาไว้
ก่อนก่อเหตุเป้มาดักรอแถวบ้านดูลาดเหลาอยู่สองสามวันแล้ว
เพราะรู้ว่าครอบครัวของภรรยาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังที่เกิดเหตุได้แค่สี่ถึงห้าเดือน
บโอกาสตอนเช้าก็เลยก่อเหตุแล้วก็อย่างที่คุณคิงบอกอะ
ก่อเหตุเสร็จหนีกลับไปบ้านพักเติมกระสุนปืนอีกแปดนัด
แล้วมาที่วัดบางม่วงที่อยู่ตรงข้ามสอนอเพชรเกษม
ตั้งใจมาดักรอยิงนางไก่และนายออยซ้ำ
แต่สุดท้ายถูกจับได้ก่อนตั้งใจดักยิงคือโทษนะคะตั้งใจฆ่ายกครัวจริง
ก็คือทั้งแม่ยายแล้วก็พี่น้องฝั่งของเมีย
ตั้งใจจะเก็บให้หมดเลย
เรื่องต้นหลายคนถามเลยว่ามีไหมสารเสพติดอะ
นี่มันโดนตัวไหนมาเมายาเมาอะไรหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอรอผลตรวจอย่างเป็นทางการจากโรงพยาบาลอีกทีนึง
แต่เบื้องต้นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และพรบอาวุธปืนถูกแจ้งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ครับ
ก็แสดงว่าตอนนี้คนร้ายเนี่ยจับกลุ่มตัวได้แล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม
ในขณะที่อีกหนึ่งครอบครัวก็คือครอบครัวของพ่อตา

แม่ของทางพ่อตาเนี่ย ก็เดินทางมา มาดูศพลูก
ก็เสียใจมากและต้องการที่จะมาดูหน้าของในเป้ด้วย
ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเจอคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมคุณมิ้น

เขาบอกโอ้โหเป้ดูท่าทีนี่คือไม่สลดต่อเรื่องที่เกิดขึ้นเลย
ไม่รู้จริงว่าจิตใจเขาทำด้วยอะไร
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้มีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
นี่คือแม่ของพ่อตานะครับ คือบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายก็เล่าให้ฉันฟังเหมือนกัน
เป้ก็คือลูกเขยเนี่ยนะ มันกีดกันไม่ยอมให้พ่อตา กับทางลูกสาวของพ่อตา
พ่อลูกเขาไม่ได้เจอกันไม่ หนำซ้ำหลานเองก็ไม่ยอมให้เจอด้วยอืม
ไม่ยอมให้เจอตานะฮะ ทางฝั่งของลูกฉันเองก็เลยตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะปรับตัวเอาว่าให้มันเข้ากันได้กับลูกเขยเขาจะได้ไม่กีดกัน ให้ตาหลานพ่อลูกได้เจอกันอืม
จะโทรมาคุยกับแม่เองนะแล้วก็นัดกันว่าจะไปทำบุญทอดกระถิ่น
เพราะออกพรรษาแล้วต้องเตรียมทอดกระถิ่นใช่ไหมฮะ
แม่บอกเลยว่าไม่คิดว่าลูกจะมาด่วนจากไปแบบนี้
แม่บอกอีกครับ อยากให้เป้ไอ้ลูกเขยตัวแสบนั่นน่ะต้องรับโทษถึงที่สุดครับ
แม่อยากดูว่าไอ้คนนี้มันหน้าตายังไงแม่อยากเห็น
ตะกี้แม่ไม่รู้แม่อยู่ข้างนอก
สิบโมงเขาไม่มีใครบอก ไม่มีใครบอกเลยว่าลูกแม่เสียเนี่ย
ไม่ไม่รู้ ไม่อยากเจอ เขาทำไมร้ายขนาดนี้
ทำไมร้ายขนาดนี้เขาทำอะไรขนาดนั้นเนาะ

แม่อยากดู ว่าไอ้คนนี้มันหน้าตา เสียใจ ด้วยครับ
คือกลายเป็นว่าจากสิ่งที่เป้ทำเนี่ยมันมีคนที่มัน เขาเจ็บช้ำ
น้ำใจแล้วก็ต้องมาร้องไห้แบบนี้อีกกี่ชีวิตกับความสูญ
ที่เกิดขึ้นนะฮะ ทีนี้เขาบอกว่าตกลงแล้ว
เนี่ยมันปมแค้นอะไรกันนักหนาถึงขั้นต้องฆ่า

ครับ คือเป้พูดว่าเขาถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีใช่ไหม
ไหมจนทนไม่ไหว คือทีมข่าวได้ข้อมูลมา
แบบนี้ค่ะว่านางไก่หรือว่าแม่ยายเนาะ

แม่ก็เป็นห่วงเนาะลูกยังอายุสิบเจ็ดมห้ายังเรียนไม่จบเลย
จะให้ไปออกเรือนไปอยู่กับผู้ชายตั้งแต่เด็กแม่ก็ไม่โอเคแหละ
แม่บอกพอมิ้งเรียนจบแม่เลยส่งมิ้งไปอยู่ที่เกาะหมากสี่ปี
กะว่าระยะทางน่าจะทำให้คนทั้งคู่ห่างกันแล้วก็เลิกรากันไปได้ในที่สุดครับ
นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นความแค้นของเป้ ผ่านไปสี่ปี มิ้งกลับมากรุงเทพ
ไม่ได้หายไปไหนค่ะกลับมาคบกันอีกกลับมาคบกันอยู่กินด้วยกันจนมิ้งท้อง
แล้วก็มีลูกชายด้วยกันเป้ก็เลยพาลูก พาลูกก็คือลูกแม่เนาะมิ้งอะ
แล้วก็พาหลานก็คือลูกชาย มาขอขมาบอกว่าขอพาลูกเมียไปสร้างครอบครัวในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อย ครับ
ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาแม่ยายบอกว่าไม่ได้มีไปข้องแวะอะไรไม่ได้กีดกันและไม่ยุ่งเกี่ยวเลย
เพราะเป้นั่นแหละที่กีดกันไม่ให้มิ้งเนี่ยโทรกลับมาคุยกับพ่อกับแม่แท้ๆของเขา
นี่แทบไม่ได้เจอพ่อเจอแม่เลยแต่ด้วยความเป็นแม่แม่ก็แอบติดต่อพูดคุยกับลูกสาวนั่นแหละ
รู้เมื่อไหร่ก็จะโกรธแล้วก็ด่าทอมิ้งทุกครั้งเพราะคิดว่าแม่ยายเนี่ยด่าตัวเอง
แล้วก็ยุยงให้มิ้งเนี่ยเลิกกับตัวเองตลอดเวลาเป้เลยมีการสะสมความเครียดสะสมความแค้น
แล้วก็สุดท้ายตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้นะคะ
บอกเป้รักศักดิ์ศรีเนอะเป้ถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี
แต่เป้ทำแบบนี้อนาคตของเป้คือจบที่คุกแล้วศักดิ์ศรีนี้ของเป้ จะไปโชว์อยู่ที่ไหน
เป้ไม่รักเมียแล้วเหรอครับก็ไหนว่ารักตั้งแต่ตอนอายุสิบแปดไงแล้ว
พอเป้ทำแบบนี้ทั้งเมียแล้วก็ลูกลูกสี่ขวบนะคนหนึ่ง
ลูกในท้องที่เจ็ดเดือนด้วย แล้วคือเมียก็ต้องคือเดินท้องโย้มาโรงพัก
ฝั่งหนึ่งก็สูญเสียพ่อและน้องชาย แล้วนี่คือผัวก็โดนจับเข้าคุกอีกอะ ค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยครับ ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกในการแก้ไขปัญหานะฮะ ค่ะ